ดูแบบมีการรีวิวเครื่องสำอาง
ตั้งกล้องไว้แล้วก็กดตั้งเวลาถ่าย

เพราะว่ามีรูปเขาที่แบบไปแต่งหน้าคนอื่น
คนเนี้ยถ้าไม่แต่งหน้าจะสวยปะ
เขามีแบบหลายมุมดูเป็นแบบดูมีเซอร์เซอร์นิดนึง

คือรูปเขาเป็นแบบเนี้ยเยอะมากเว้ย

คือเรามีเพื่อนที่จมูกแนวๆเนี้ยเหมือนทำมาแต่จริงๆของแท้แต่ก็เรื่องของเขา ดูจากรูปแล้วชีวิตเขาดีไหม ลงทุกอย่างนิดนึง
ก็ลงฝอยทองตอนแรกก็ลงเป็นฝอยทองเยอะๆสักพักอะเหลือชิ้นเดียวก็ลง คือคนปกติเลยอะถ่าย
รูปหน้าสดลงป่วยก็ลง เขาต้องป่วยแน่ๆเลยอะหรือเขาต้องเป็นอะไรสักอย่าง แต่ว่ามันขัดกับการใช้ชีวิตของเขาอะ เออมันมีความอมทุกข์

เราถึงได้รู้อีกหนึ่งความเชี่ยวชาญของเธอ
นั่นก็คือการเป็นที่ปรึกษาเรื่องโรคซึมเศร้า
เพราะสองปีก่อนเธออยู่ในสภาวะของโรคนั้น
และได้ตัดสินใจเข้ารับการรักษา
จนตอนนี้เธอได้หายจากอาการนั้นแล้ว
รูปภาพที่ลงในอินสตาแกรมกับตัวจริงชีวิตจริงปกตินั้น
ก็ไม่ต่างกันนะคะ ก็เป็นอะไรที่เราไปพบเจอมา
อยากจะนอนอยู่เฉยๆแล้วก็ร้องไห้
ทั้งที่แบบว่าไม่มีเรื่องดราม่าอะไรเกิดขึ้น
ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ แล้วก็คนในครอบครัวนะคะที่ใส่ใจ
คือมันเป็นโรคที่ค่อนข้างใหม่นะคะ
คนสมัยนี้คือยังไม่ค่อยเข้าใจ
แต่ว่าคนในครอบครัวแล้วก็คนรอบตัวของเราเนี่ยค่ะ
ที่เปิดใจนะคะ แล้วก็อยู่กับเรานะคะ
ทำให้เราเนี่ยผ่านช่วงเวลาแย่ๆนั้นมาได้ค่ะ
ขอให้ทุกคนนะคะดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ

ดูแลตัวเองดีๆออกไปเดินเล่นเจอเพื่อน
แล้วก็ไม่ทำตัวให้เครียดไม่ฟุ้งซ่าน

ก็จะรักษาหายไว
นะคะอย่างของเมย์นี่ก็รักษามาประมาณปีหนึ่งนะคะ

รู้สึกก็เป็นอย่างที่เราคิดว่าเขามีเบื้องลึกเบื้องหลัง

คือรู้สึกยินดีกับเขามากกว่าสงสาร

สู้ต่อไป เพราะว่าสุดท้ายแล้วจริง ๆ แล้ว
เราเท่านั้นจะรู้ว่าเรากำหนดตัวเราได้
มันเป็นสิทธิ์ของเขาที่ว่าตัวตนจะเป็นแบบนี้

บางคนเศร้าจริงเรายังไม่รู้เลยว่าเศร้าจริงหรือเปล่า
บางคนประดิษฐ์ประดอยว่าตัวเองซึมเศร้า

เขาเหมือนเรียกร้องความสนใจอะถ้าถ้าเป็นคนที่โพสต์แบบนั้น